อาหารในราคาสบายกระเป๋าราคาไม่แพงท่ามกลางวิวแบบธรรมชาติไปเลย
โรงนาคาเฟ่จ้าร้านนี้อยู่เลขที่หนึ่งสามแปดหมู่สี่ตำบลประจันตคาม
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟด้วยทั้งสองอย่างเลยนะ
ซึ่งเจ้าของร้านเขามีแรงบันดาลใจจากการที่เขาชอบไปเช็คอินตามคาเฟ่ต่างคุณนึกออกไหม
เป็นคาเฟ่ฮอปปิ้งอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยคิดว่าเออฉันอยากจะทำธุรกิจครอบครัวดูบ้าง
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณจนิสตาสุภาษาหรือคุณกิ๊กนะคะ
เขาบอกว่าที่เขาทำร้านนี้ขึ้นมาเพราะว่าบริเวณรอบบ้านของเขาเนี่ยวิวเป็นทุ่งนา
วิวสวยก็เลยอยากจะลองทำร้านที่เป็นธุรกิจครอบครัวที่นี่
แล้วก็ทำร้านตรงนี้ขึ้นมาเป็นร้านอาหารสไตล์แบบคาเฟ่
ก็คือมีอาหารด้วยมีเครื่องดื่มด้วย
ส่วนเมนูอาหารที่แนะนำนี่ปีกไก่ทอด เฮ้ย
ปีกไก่ทอดมีแทบทุกร้านแต่ไม่ใช่อร่อยทุกที่
แล้วเป็นเมนูที่ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ใช่แล้วมันเหมือนจะแบบมันเหมือนจะมีทุกที่
แต่ว่าเคล็ดลับวิธีการทำของเขาคุณดูดิกรอบ
มากับเฟรนช์ฟราย และนี่คือหมึกนึ่งมะนาว

น้ำลายก่อนอันนี้คือเนื้อแดดเดียว
แล้วก็ยังมีปลากระพงทอดน้ำปลา
และก็มีแกงเลียงกุ้งสด
ฉันชอบ เมนูแบบตำก็มีเหมือนกัน
น้ำลายไหลนี่ต้มจืดแกงสาหร่าย
ผมแนะนำคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ที่กำลังดูอยู่

คลุกน้ำปลาเหยาะน้ำปลานิดนึง
แล้วก็กินไปพร้อมกับดูทีวีด้วยนะ

จริงเราก็อยากทำแบบนั้นติดตรงที่เราอ่านข่าวอยู่นะคะ
แล้วแต่ละจานราคาไม่ได้แพงแบบที่คิดนะ
ราคาแบบร้อยห้าสิบบาทอะไรแบบนี้นะคะ
ถ้าเป็นแบบเป็นหม้อหม้อใหญ่ก็สองร้อยกว่าบาทก็มี
ส่วนเมนูของกาแฟเครื่องดื่มมีหมด
เครื่องดื่มร้อนสี่สิบห้าเย็นห้าสิบปันหกสิบ
หลากหลายเมนูที่น่าสนใจ
เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ

หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
ใครอยากจะไปลองเที่ยวชมหรือทานอาหาร

ติดต่อได้เลยเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว
โรงนาคาเฟ่ปราจีนบุรีจ้า หลายคนชอบขับผ่านอย่างเดียวที่

บันไดไม้ไผ่เขาขึ้นชื่อ
โอ้โหแล้วจะหิ้วกลับยังไงเนี่ย

คือเอาแค่มานั่งที่ร้านนี้เลยได้คุณไม่เข้าใจ